คุณผู้ชมอีกหนึ่งคดีดังคือคดีเรื่องของน้องหญิงนะฮะที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะฮะ
ล่าสุดทางครอบครัวก็มีการเคลื่อนย้ายลงศพของน้องเนี่ยไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
หลังพบว่าตำรวจที่ถูกย้ายยังคงทำงานอย่างปกติครับ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมพร้อมด้วยนายสุบินยาวิราช
ก็คือเป็นคุณพ่อของน้องหญิงแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ก็เคลื่อนย้ายลงศพของน้องหญิงเนี่ยมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ต่อพลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งที่ให้มีคำสั่งย้าย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางปะอินกับพวกออกจากพื้นที่
แล้วก็ออกจากการเป็นคณะกรรมการชุดสืบสวนของคดีนี้
พร้อมตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนร้ายแรง
หลังจากยังพบว่ามีภาพปรากฏตามสื่อต่างที่ออกข่าวไปว่า
ทำไมยังไปนั่งอยู่ในห้องประชุมคดี
แล้วก็อยู่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์รวมทั้งยังมาทำงานตามปกติ
เกรงว่าทั้งหมดทั้งมวลจะไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานของคดี
ก็เอาโลงกับรูปใส่รถตู้มาแบบนี้เลยนะครับ
ของหญิงบอกว่ามีความกังวลใจเหลือเกินเรื่องของคดีความ
เกรงว่าพวกเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าผู้กำกับสพบางปะอินกับพวก
ยังคงเป็นคณะกรรมการในคดีนี้อยู่
ซึ่งคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

แม้จะมีคำสั่งย้ายผู้กำกับการสพบางปะอิน
ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอายุทยา
แต่ทำไมถึงยังปรากฏภาพข่าวจากสื่อมวลชนว่า
ผู้กำกับคนนี้ยังคงไปร่วมสอบปากคำแพทย์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
และทำไมยังคงไปร่วมการประชุมชุดสืบสวนของคดีนี้

พอครอบครัวเห็นก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่โปร่งใส
เพราะเกรงว่าผู้กำกับสพบางปะอิน
เพื่อรับเปลี่ยนคดีจากคดีฆาตกรรมให้เป็นคดีอุบัติเหตุ
จะเข้าไปแทรกแซงพยานหลักฐานของคดีนี้ได้นะครับ
นอกจากนี้หากคณะทำงานยังเป็นชุดตำรวจภูทร
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาอยู่
ก็จะทำให้ทางครอบครัวนั้นไม่กล้าที่จะมอบพยานต่างให้
เนื่องจากกลัวว่าจะถูกนำข้อมูลสำนวนคดีที่สำคัญ
โดยเฉพาะผลการชนสูตรพลิกศพไปให้กับผู้ต้องหา
จึงอยากให้มีผู้ที่มีอำนาจ
มีคำสั่งให้ผู้กำกับการคนนี้
กับพวกขาดจากการทำคดีนี้
และก็ให้พนักงานสอบสวนกองปราบเป็นคณะทำงานหลักในคดีนี้แทน
ขณะเดียวกันก็ยังมีข้อมูลด้วยว่า
รุ้งซึ่งเป็นเพื่อนของหญิงซึ่งเป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้ถูกข่มขู่ด้วย
แล้วก็มีผู้ที่ไม่หวังดีบางคน
ยิงปืนขึ้นฟ้าบริเวณบ้านของรุ้งติดต่อกันสองวันแล้วคุณผู้ชม
ครอบครัวก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของรุ้ง
โดยเมื่อวานผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สั่งการให้ตำรวจกองปราบรามทำหน้าที่คุ้มครองพยานแล้วด้วยนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าผู้กำกับการสพบางปะอินและพวก
ยังปรากฏตัวในชุดพนักงานสอบสวนในคดีนี้อยู่นั้นเนี่ย
ตอนนี้ก็สั่งการให้เขียนรายงานเป็นลายลักษณอักษรมาแล้ว
เพื่อให้เกิดความสบายใจกับครอบครัวของผู้เสียหาย
พร้อมจะมีคำสั่งให้ผู้กำกับการสพบางปะอิน
เข้าไปช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งในวันนี้
แทนคำสั่งเดิมที่มีการสั่งย้ายไปช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูทร

ขณะที่ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์และพยานหลักฐานอื่น
คาดว่าจะรู้ผลใน สิบถึงยี่สิบ วันนะครับ